ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นสามารถจับยาเสพติดล็อตใหญ่ของกลุ่มว้าใต้ที่จะลักลอบลำเลียงไปยังชายแดนภาคใต้ได้
ขณะที่ถูกสกัดจับที่ด่านพยุหคีรีที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งมูลค่ารวมแล้วก็กว่าพันล้านบาททีเดียวค่ะ
ไปติดตามปฏิบัติการนี้จากรายงานค่ะ
บินค้นหาสองคนร้ายที่ทิ้งรถกระบะหลบหนีเข้าไปในป่ากกข้างทาง
บริเวณตำบลสระทะเลอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ตำรวจภูธรพยุหะคีรี ทหาร อาสาสมัครกว่า หนึ่งร้อย นาย และสุนัขดมกลิ่น
ได้ปรูพรมตรวจค้นเพื่อกดดันคนร้ายให้ออกจากที่ซ่อน
แต่หลังจากผ่านไปกว่าห้าชั่วโมงกลับไร้ร่องรอย
จึงยกเลิกปฏิบัติการปิดล้อมพื้นที่
คดีนี้ตำรวจสืบทราบว่ากลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
ขนยาเสพติดล็อตใหญ่เข้ามาในพื้นที่ชั้นใน
โดยใช้เส้นทางถนนสายเอเชียจึงวางกำลังเฝ้าสังเกตการ
และเมื่อรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีเทา
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ทอทหาร แปดศูนย์หนึ่งสาม จังหวัดแพร่
ซึ่งเป็นรถต้องสงสัยขับเข้ามาในเขตอำเภอพยุหาคีรี
จังหวัดนครสวรรค์และได้ชะลอความเร็วไม่เข้าด่านตรวจ
จากนั้นได้กลับรถเข้าไปยังกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จังหวัดนครสวรรค์แล้ววิ่งไปตามถนนสายเอเชียอย่างรวดเร็ว
ตำรวจจึงจัดกำลังไล่ล่าไปกว่า ห้า กิโลเมตร
เมื่อพ้นเขตชุมชนจึงตัดสินใจใช้ปืนประจำกายยิงล้อเพื่อสกัดรถ
ส่งผลให้รถเสียหลักเข้าข้างทางก่อนที่คนร้ายจะทิ้งรถยนต์
หลบหนีไปในป่ากกและทิ้งรองเท้าแตะไว้ดูต่างหน้า
จากการตรวจสอบท้ายรถกระบะของผู้ต้องสงสัยที่จอดทิ้งไว้ข้างทาง
เบื้องต้นพบที่ท้ายรถมีการบรรทุกสิ่งของมาเต็มคัน
มีผ้าใบขนาดใหญ่ปิดคลุมไว้อย่างหนาแน่น
พบเป็นกระสอบปุ๋ยใบใหญ่รวมยี่สิบกระสอบ
และยาบ้าสิบเจ็ดใบรวมสามล้านห้าแสนเมตร
มูลค่าของกลางรวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ทุกครั้งที่เราเคยจับจะเป็นกระสอบปุ๋ยธรรมดา
แต่ครั้งนี้จะเป็นเหมาะสำหรับการสะพายได้
แล้วหนึ่งถุงหนักประมาณสามสิบกิโลสองแสน
ซึ่งแต่ก่อนจะใช้เป้ลักษณะเป้บุคคลของทหาร หนึ่งแสน
ในการลำเลียงระหว่างรอยต่อ
แต่อันนี้น่าจะมาไกลและของใหม่
ตามที่วิเคราะห์นะฮะสังเกตการพิสูจน์

การจับครั้งนี้จับเคตามีนได้มากกว่าทุกครั้ง
คือได้สามสิบ ห้าสิบโลห้าสิบ

ต่อไปเคตามีนจะอาจจะระบาดขึ้นมากขึ้น
เหมือนกับที่เราเคยจับยาบ้าแล้วพ่วงไอซ์
จากการสืบสวนรวมถึงอัตลักษณ์ภายนอก

เป็นยาของกลุ่มว้าใต้ที่ลักลอบลำเลียง
เข้ามาอย่างพื้นที่ชั้นในของประเทศไทย
โดยการเดินเท้าผ่านพื้นที่ดินชนดิน
ก่อนจะทยอยนำยาเสพติดขึ้นรถกระบะ
เพื่อเตรียมส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้

ขณะที่กลุ่มนักบินหรือกลุ่มลำเลียงยาเสพติด
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคน

ออกไหมจับและยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน